เรามาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับ
มีการยิงถล่มรถกันสองจุดนะฮะปลอกกระสุนเกลื่อนถนนเลย
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่ตำบลครูหาสวรรค์
เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นที่ตำบลท่าแคร์
ตำรวจเชื่อมั่นว่าทั้งสองเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามราย

นี่ดูเหตุการณ์แรกก่อนเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะครับ
อันนี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าธนาคารทกศท่ามิรำ
ที่ตำบลครูหาสวรรค์อำเภอเมืองเมื่อเวลาประมาณตีสามสิบนาทีนะครับ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงได้รับแจ้งเหตุ
มีคนถูกยิงเสียชีวิตคารถแล้วก็ไปตรวจสอบพบปลอกกระสุน
โอ้โหสี่สิบกว่าปลอกเลยนะฮะเกลื่อนกระจายเต็มถนนเลย
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพแบบนี้แหละนะครับ
เพราะว่ามีคนร้ายสามคนเดินมาหาผู้ชายที่ขับรถแล้วก็นั่งอยู่ในรถคันแรกเนี่ยนะฮะ
แล้วจากนั้นใช้ปืนกระหน่ำยิงจนกระทั่งคนขับเสียชีวิตอยู่ภายในรถ
แต่ว่าคนที่นั่งข้างคนขับวิ่งหลบหนีออกมาจากรถได้นะครับ
จากนั้นมีการกราดยิงใส่รถอย่างเต็มอัตราเลย
ทำให้ตำรวจไปพบปลอกกระสุนตั้งสี่สิบนัดสี่สิบปลอกนะครับ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปี
สภาพศพมีรอยสักตามลำตัวสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีน
รองเท้าผ้าใบหมวกแก๊ปแล้วก็ใส่แมส
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้า มม ตามลำตัวเนี่ยนะฮะ
นัดใบหน้าอีกสองนัดต้นขาขวาสามนัดแขนซ้ายหนึ่งนัด
แขนขวาสองนัดและไหล่ขวาอีกสองนัดรวมเป็นสิบเจ็ดนัดนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็เก็บหลักฐานอื่นรองเท้าแตะหนึ่งคู่
แล้วก็มือถืออีกสองเครื่องเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด

ถูกต้องค่ะทีนี้พอมาตอนเช้าเนี่ยนะคะตำรวจก็ได้รับแจ้งว่าเจออีกจุดหนึ่ง
พบศพผู้เสียชีวิตสองศพอยู่ที่บริเวณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บริเวณหัวสะพานคลองลำเบ็ดที่หมู่สิบสองริมถนนสายเอเชีย
ตำบลท่าแคอำเภอเมืองอำเภอเดียวกันแต่ว่าคนละตำบล
แต่ว่าสองจุดนี้เป็นจุดที่อยู่ไม่ไกลกันมาก
ทะเบียน สามกไก่ลลิง หกสองแปดศูนย์ กรุงเทพมหานคร
สภาพศพนี่คือโดนยิงพลุนนะคะ
แล้วก็ที่ตัวรถมีรอยกระสุนปืนกว่าสิบนัด
ที่ตัวของผู้ตายเนี่ยมีกระเป๋าแล้วข้างในเนี่ยก็มีทั้งยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์จำนวนนึง
นอกจากนี้เนี่ยก็พบ พบกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัด
แล้วที่พื้นรถด้านหลังก็พบปืนลูกซองพกสั้นอีกหนึ่งกระบอก

ผู้การจังหวัดคือพลตำรวจตรีกิจสดาแก้วจันดี
ก็เปิดเผยบอกว่าประเด็นการสอบสวน
ก็จะโยงไปถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
แล้วก็เหตุทะเลาะวิวาดกันในร้านข้าวต้ม

เพราะมีเรื่องของยาเสพติดที่เจอในรถด้วยนะครับ
ขณะนี้พยายามตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็ส่งทีมสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ล่าสุดตำรวจทราบชื่อแล้วนะฮะ
ประกอบด้วยนายรัตนพงศ์จันปนอายุ สามสิบแปด ปี

ก็คือนายรัตนพงศ์จันปนอายุสามสิบแปดปี
อันนี้เสียชีวิตในเหตุการณ์แรกที่หน้าธนาคารทกศ.
ส่วนนายพาสกรดำสนิทอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
และนายอัฐกรนุ่นปานอายุ ยี่สิบห้า ปี
อันนี้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่๒
ตรงหัวสะพานคลองลำเบ็ดเนี่ยนะครับ
ส่วนผู้ที่สามารถวิ่งหลบหนีรอดชีวิตไปได้หนึ่งคน

ก็คือนายชนละทิศแซ่หลี
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตามตัวมาสอบปากคำนะฮะ
จากการตรวจสอบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ยืนยันว่าเป็นปืนสองกระบอก
ก็คือปืนขนาดเก้ามมแล้วก็ปืนกลอูซี่
ซึ่งใช้กระสุนปืนขนาดเก้ามม.
โดยเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายมีความชำนาญในการใช้อาวุธสงครามเป็นอย่างดี
ล่าสุดเจ้าหน้าที่พอจะได้เบาะแสของกลุ่มคนร้ายแล้ว

เพื่อให้เพียงพอต่อการออกหมายจับต่อไป
อันนี้เป็นเหตุอุกอาจที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเองนะฮะ